คุณผู้ชมฮะมาดูข่าวใหญ่ข่าวนี้นะครับ

พบแล้วครูหนิงถูกเพื่อนชาย
ซึ่งเป็นทหารฆ่าอำพรางหมกแล้วก็ถ่วงน้ำ

เพราะว่าหลังจากที่ญาติของครูหนิง
หรือว่าคุณครูผู้หญิงคนนี้นางสาววนิดาอ่อมเทศ
หรือว่าครูหนิงซึ่งเป็นครูกศนอำเภอแก่งกระจาน
จังหวัดเพชรบุรีหายตัวไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
ญาติประกาศตามหาบอกว่าครูหนิงหายไป
พร้อมกับรถของคุณครู ญาติเป็นห่วงมากนะฮะมีการแจ้งความตำรวจ
ให้ช่วยกันตามหาสุดท้ายเนี่ย ปรากฏว่าตำรวจทำงานสำเร็จแล้วนะฮะ
พบครูหนิงแต่ครูหนิงกลายเป็นศพแล้วนะครับ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าครูหนิงหายตัวไป ยี่สิบหก พฤษภาคม
หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้พพานเก้าหนึ่งหนึ่งสี่เพชรบุรี
ตั้งแต่หนึ่งทุ่มของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
ญาติออกประกาศตามหาทั้งทางโซเชียล
แล้วก็ให้ชาวชุมชนช่วยกันนะครับ

เจ้าหน้าที่สามารถที่จะสอบปากคำผู้ต้องสงสัย
ผู้ต้องสงสัยรับสารภาพ
ผู้ต้องสงสัยก็คือจ่าสิบเอกสุรินพรามน้อย
หรือว่าจาติ๊กทหารค่ายฝึกรบพิเศษแก่งกระจาน
ซึ่งคบหาดูใจกับครูหนิงนี่แหละครับ
ก่อนหน้านั้นเขาปฏิเสธนะคุณนะ
เขาบอกเขาไม่รู้ว่าครูหนิงหายไปไหน
แค่บอกว่าทะเลาะกันในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมและ ยี่สิบหก พฤษภาคม
แต่สุดท้ายหลังจากการสอบปากคำเข้มข้น
ทะเบียนบ่อใบไม้พอพาน เก้าหนึ่งหนึ่งสี่ เพชรบุรีของครูหนิง
ถูกเอาไปจำนำไว้นี่คันนี้
ก็เลยมีการย้อนกลับมาสอบปากคำจ่าสิบเอกสุรินกันอีกครั้งหนึ่ง
ปรากฏเขารับสาภาพเขาเป็นคนฆ่าครูหนิงเอง
ตำรวจนำตัวจาติ๊กมาสอบสวน
สารภาพว่าเป็นคนฆ่าครูหนิงโดยการบีบคอ
แล้วนำศพผูกกับก้อนอิด แหนบรถกระบะแล้วก็เหล็กรางเหล็กรางรถไฟเนี่ยนะฮะ
เอาไปถ่วงน้ำไว้ในบ่อน้ำบ้านของตัวเขาเอง
ซึ่งเป็นสวนกล้วยตรงนี้ที่ตำบลดอนยางอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
จากนั้นตำรวจสพแก่งกระจานแพทย์และก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
นำตัวของจ่าติ๊กทหารนายนี้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ

เจ้าหน้าที่มูลที่สว่างสรรเพชรธรรมสถานเพชรบุรี
ช่วยกันพยายามงมศพของครูหนิงขึ้นจากบ่อน้ำ
สภาพศพเน่าเปื่อยคุณและที่เห็นนี่คืออะไร
ก้อนอิดสองก้อน แหนบรถกระบะอีกหนึ่งเส้น
แล้วเหล็กรางรถไฟยาวประมาณหนึ่งเมตรนะคุณ
ผูกติดกับเชือกมัดติดกับขาทั้งสองข้าง
และเอวของร่างครูหนิง
อกจากนี้ยังมีการมัดมือทั้งสองข้างไพ่หลัง

และที่สำคัญนะคุณนะสภาพศพเนี่ย
มีร่องรอยถูกของมีคมกรีดตามลำตัว
ท้องหลังและก้นกบจำนวนมาก กรีดทำไมอะคุณ

เพราะว่าตอนแรกจ่าติ๊กจ่าสิบเอกสุริน
สารภาพแค่ว่าเป็นคนบีบคอ
แล้วก็มัดศพอำพรางทิ้งในบ่อน้ำเท่านั้น

ฟันหรือแทงครูหนิงก่อนไหม

อืดฮะเขาก็เลยเอาขอสับกล้วยเนี่ย

แล้วทีนี้ฮะเขาก็จะ
ปล่อยร่างคุณหนิงให้จมลงไปเรื่อย

เขาเข้าใจแบบนั้นนะเหมือนกับปั้งปลาอะไรแบบนี้เหรอ

คือเขาบอกเป็นการสับศพเฉาะศพ
ไม่ใช่เฉาะตอนที่จะฆ่า
แล้วก็ไม่ใช่การหั่นศพเป็นชิ้นนะ

เพราะอะไรอะจาติ๊กอะตรงนี้มันเป็นสวนกล้วยด้วยไง
เขาตัดต้นกล้วยเป็นยี่สิบต้นเอามาวางไว้แบบเหนือผิวน้ำ

เอาฟังเสียงเขาสารภาพตอนนี้หน่อยฮะ

ก็เลยเอาขอขอที่ชักกล้วยนะครับ

จมลงมาอีกอะใช่ไหม ครับ อ๋อเสื้อผ้าเขาอยู่ในสภาพเสื้อตัวเดียวนี่ใช่ไหม ไม่ไม่มีไปทิ้งที่อื่นไม่มีนะ ครับ ครับ นี่เราวันนั้นก็เอาเป็นคนมัดมือ
มัดเท้ามาทั้งเลยใช่ไหม ไม่ไม่ใช่ครับตอนตอนเขาเขาลอยมาแล้วครับ อ๋อ ไปมัดตอนหลัง

คุณผู้ชมฮะเค้นสอบจนเขาสารภาพสิ้นเลยนะฮะ
จากนั้นจ่าสิบเอกสุรินหรือว่าจ่าติ๊ก
ได้จุดทูบหนึ่งดอกไหว้ขอขมาครูหนิงต่อหน้าศพ
ก่อนจะถูกนำตัวกลับไปที่สถานีตำรวจนะครับ
เรื่องนี้เป็นเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นในเพชรบุรีนะฮะ
ผู้การจังหวัดเพชรบุรีพลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธร
เปิดเผยนะครับบอกว่าหลังจากรับแจ้งเหตุคนหาย

ตำรวจสืบสวนจังหวัดลงไปช่วยตามหา
จนพบเบาะแสแล้วก็ได้นำตัวผู้ต้องสงสัย

เป็นคนคนเดียวที่เขาสงสัยมาทำการสืบสวน
กระทั่งยอมรับว่ามีการทะเลาะกันเพราะว่าหึงหวงครับ
ทะเลาะกันในช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม

ก็มีการฆ่ากันบนรถกระบะของครูหนิง
จากนั้นก็เอามาอำพรางศพตรงนี้นะครับ
เอามาซุกซ่อนส่วนรถกระบะเนี่ย
ก็เอาไปจำนำไว้กับคนที่รู้จักนะฮะ
กระทั่งตำรวจสามารถเจอรถกระบะก่อน
แล้วท้ายที่สุดก็มาเจอศพครูหนิงนะครับ

ก็ทราบว่าผู้ต้องหาได้นำรถมาจำนำไว้
ซึ่งขัดต่อคำให้การของผู้ต้องหาในครั้งแรก

ตำรวจก็เลยประสานผู้บังคับบัญชาของจ่าติ๊ก

เขาบอกทหารเองก็ให้ความร่วมมือเหมือนกัน
ผู้บังคับบัญชาซึ่งเป็นทหารให้ความร่วมมือนะฮะ
จนสามารถสอบสวนและผู้ต้องหารับสารภาพในที่สุดนะครับ
บอกว่าทะเลาะกันเกิดบันดาลโทษะ
ใช้มือบีบคอคุณหนิงจนเสียชีวิต
ช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมบนรถ

ก็เลยนำร่างมาทิ้งในพื้นที่พบศพ
ก็คือสวนกล้วยของเขาเองนี่แหละฮะ ค่ะ

ถามจนผู้ต้องหาก็รับว่า

แล้วก็ใช้มือบีบคอเสียชีวิต
ก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยเอามา เอา ผู้ตายมาทิ้งในพื้นที่นี้
ก็เป็นพื้นที่ของตัวเองนะครับของที่บ้าน

ก็ได้จากตัวผู้ต้องหาที่เขาให้ความร่วมมือ
ที่เขารับแล้วว่าทำไปแล้ว
แล้วก็พาพวกเรามา ค้นหาจนได้พบร่างผู้ตาย
ตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหาจ่าสิบเอกสุรินพรามน้อย
หรือว่าจาติ๊กทหารค่ายฝึกรบพิเศษแก่งกระจานนะครับ
ในฐานะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนนี้คุณครูหนิงเป็นครูที่สวยนะ
สวยน่ารักนะฮะญาติเสียใจอย่างยิ่งเลย

นอกจากแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วจาติ๊กยังโดนข้อหาอำพรางซ่อนเล้นศพ

มีการนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสพแก่งกระจาน

เสียใจด้วยนะครับกับครอบครัวของครูหนิง
ครูกศน ในพื้นที่เพชรบุรีนะฮะ